มีการไปขุดรูปเมื่อสิบสามสิบสี่ปีที่แล้วขึ้นมา

กัญชัยลงว่าผู้มาก่อนการ

อีกแล้วใช่ไหม นานมากอะจริงไม่รู้มีป่ะลูก

นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งโฆษณาอยู่นะฮะ

เขาจะคอยอัปเดตข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับคดีนี้
เพื่อป้องกันไม่ให้มันหายไปจากกระแสสังคม

จริงตอนเคสกระทิงเขาก็เปิด
เคสก่อนหน้านะเขาก็เปิด นี่นี่แกดูสิ
นี่ไง ทั้งคู่เลยนะสองคนอะพี่หนุ่มกับพี่มดน่ะ
คนนี้ช่างแต่ช่างแต่งหน้าฉันยังคนเดิมมาถึงทุกวันนี้เนาะ
คนนี้ใครคะ สิบสี่ปีไปแล้วอะ

อภิรักษ์ มาก่อนการตอนนั้นพี่คุยกับเขาเรื่องอะไรนะ อภิรักษ์
เขานี่ไง นี่ไง
นี่อ๋อเรื่องศัลยกรรมใช่ไหมคะใช่ป่ะ
กันเป็นสิบเจ็ดครั้งบนใบหน้าเออ
คือจะมิ้นจำได้ว่าเขาเป็นข่าวรอบแรกสุดที่เขาออกทีวีออกสื่อ
ก็คือเรื่องจากการศัลยกรรม เอ๊ะขอกลับไปขออธิบายก่อนนะฮะ
อันนั้นน่ะอีกคนนึงอะที่ทำหน้าทำจมูกหลายรอบก็คือ เลขาส่วนตัวฉันเลยนะ
เขาพูดถึงเราย้อนกลับไปเมื่อสิบสี่ปีที่แล้วอะเนี่ย
การทำศัลยกรรมบ่อยเนี่ยนึกออกป่ะมันเป็นเรื่องแปลก มันยังไม่ได้กว้างอืม
ยุคนั้นเนอะยุคนั้นยุคนั้นใครทำจมูกห้าหกรอบนี่โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะ
คอนเทนต์ก็จะเอานำนำมาเล่ากันหมดว่าคุณเปลี่ยนหน้ากี่รอบเปลี่ยนนะอภิรักษ์อะเขาเป็นหนึ่งในนั้น
เขาเป็นหนึ่งในนั้น เขาก็เลยบอกว่าโอเคละเหมือนเมื่อก่อนเออ การทำศัลยกรรมมันเป็นเรื่องแปลก
ถูกต้องป่ะการที่แบบเอากระดูกหลังหูมาใส่ตรงนู้นใส่ตรงนี้
มันเป็นเรื่องแปลกมันไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้ถูกต้องป่ะ
มาสิบสี่ปีผ่านไปอะดูดิ
พี่พูดมาก่อนการจริงนะพี่สองคนเนี่ย
พี่จะอยู่ในทุกคดีที่เป็นกระแสไม่ได้นะพี่มด นี่

แกดูไม่แต่ทัวร์ก็ลงบ่อยลูกปูปายาก็สอนแม่
โทรจากอเมริกาปูไปแม่แม่จำหนูนะ
อะไรลูกลูกปู แม่มีอาคมแต่มันก็แพ้ทัวร์ลงนะแม่
อาคมมันสู้ทัวร์ลงไม่ได้นะแม่
ต่อให้แม่มีอาคมหรือเราไปขอพรจากไหนก็แล้วแต่เนี่ย
เวลาทัวร์ลงมันน่ากลัวกว่าอาคมนะแม่
เบรกไม่อยู่ จริง นาง อ๋อน้องปูบอก
นางเล่นหนังอยู่ที่ฮอลลีวูดจริงนะ
ใช่ใช่รับบทเด่น คุณดูมันสิบสี่ปีผ่านไปอะ
แล้วพี่ก็กลับมา เป็นข่าวคนที่เป็นข่าวโด่งดังอีกรอบหนึ่ง ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย
กว่าเดิม เพิ่มเวลา